เราท่านคนเมืองกรุงน้ำท่วมฝนตกสักคืนนึงเนี่ยมันหงุดหงิดหงุดหงิด
แต่ชาวบ้านที่เขาเจอปัญหาอุทธกภัยที่เขาน้ำท่วมจมน้ำมาเป็นเดือนเดือนแล้ว
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเปิดประตูระบายน้ำให้ฉันหน่อยเถอะ
นี่คือเสียงจากคนพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมฮะ
ถึงขนาดต้องมาปิดถนนกันเลยวันนี้ เ พราะว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ทนอีกแล้วจริงๆ ค่ะ
ชาวบ้านเป็นร้อยคนนะครับจากอำเภอลาดบัวขาวแล้วก็อำเภอบางซ้าย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ คือพวกเขาเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำแหละนะฮะเข้าใจ
แต่วันนี้ไม่เข้าใจแล้วเพราะว่ามันนานเกินไปแล้ว
ปิดถนนสายสามศูนย์สี่บางบัวทองสุพรรณบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
่งหน้าไปยังจังหวัดนนทบุรีปิดเลนส์หนึ่งเลยฮะ
เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลมาแก้ปัญหาให้เขาหน่อยสิ
หลังจากเขาเดือดร้อนกันบ้านถูกน้ำท่วมมาเป็นเดือนแล้ว
แล้วเป็นเดือนไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมครับ
มันเน่าจนไม่รู้จะเน่ายังไงแล้วเหม็นแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระยาบรรลือที่รับผิดชอบ
เรื่องการเปิดประตูระบายน้ำเนี่ยเปิดหน่อยได้ไหม
เปิดทุกประตูแบบไม่มีเงื่อนไขเลยให้น้ำบ้านฉันมันลดลงหน่อยได้ไหม
ถ้าวันนี้ไม่เปิดไม่กลับนะฮะวันนี้ไม่เปิดไม่กลับจะนอนบนถนนนี่แหละ
แต่คุณผู้ชมครับความเดือดร้อนของพวกเขา
ที่ปิดถนนมันก็ไปกระทบกับนี่ฮะ
เขาจะพาแม่ผู้สูงอายุ
แล้วปรากฏว่าคือท่านกระดูกหักด้วยจะพาส่งโรงพยาบาลเนี่ย

หนึ่งน้ำท่วมมาเป็นเดือนน่าเห็นใจ
ฝั่งหนึ่งจะพาแม่ไปโรงพยาบาลก็น่าเห็นใจ

มาฟังฝั่งที่น้ำเขาท่วมมาเป็นเดือนหน่อย
เขาบอกว่าไอ้น้ำทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ที่อยู่ที่อื่นลองฟังความทุกข์เขาหน่อยนะฮะ
คือบอกน้ำขึ้นทุกวันไอ้รถ
ไม่มีเดือดร้อนหนักแล้ว

ไร่นาเสียหายตัวเองลำบาก
แต่ยังไงก็ตามเขาก็ยังมีกระจายนะครับ

เส้นนี้สายนี้ด้วยล่า

แล้วก็หัวหน้าโครงการส่งน้ำในพื้นที่
มาพูดคุยกับประชาชนที่ปิดถนนอยู่
แล้วรับปากบอกว่ารับปากไม่พอท่านสั่งเลย
สั่งการให้เปิดประตูระบายน้ำทุกแห่งที่ชาวบ้านร้องขอ
เพื่อช่วยกันแบ่งเบาน้ำในพื้นที่ด้านท้าย
ไปด้านท้าย ในระดับ สอง เมตรทุกบานประตู

ชาวบ้านพอใจตอนนี้เปิดการจราจรถนนสายสามศูนย์
บางบัวทองสุพรรณบุรีได้ตามปกติแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็พอจะคลี่คลายความทุกข์ลงไปได้หน่อยนึงนะคะ
ยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยลงไปดูความเป็นอยู่ของชาวบ้าน
ที่เป็นพื้นที่รับน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ